คุณผู้ชมครับตลอดข่าวของเราเนี่ยมีเรื่องราวที่มันหลากหลายนะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงตลอดข่าวขำเนี่ยสิ่งที่เรารวบรวมเอาไว้มากมายจริง

วันนี้ก็รวบรวมเอาไว้แล้วนี่จะเต้นเมามันแบบคนนี้
หรือว่าจะน่ารักสวยแบบคุณแม่คนนี้
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลาดข่าวขำวันนี้ขอเปิดวิธีต้อนรับเราค่ะ
แต่ละคนลีลาจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยครับ

เขามีความพร้อมเพลียงอยู่ในหัวใจ
เพื่อนว่าดีเราก็ว่าดี
ขอเริ่มจากแก๊งสุดปังแก๊งนี้กันก่อนครับ
นอกจากท่าทางจะสวยงามแล้ว
ความปังปุริเย่ต้องยกให้เขาเลยล่ะครับ

ปังปูริเย่อย่างที่บอกเลยใช่ไหมล่ะครับ
ขอปรบมือให้กับลีลาท่าทางและอารมณ์ที่ส่งออกมาด้วยนะครับ
ต่อกันที่แก๊งชายล้วนกลุ่มนี้
นอกจากจะหน้าตาดีแล้วเอวก็ดีด้วยนะครับ
เอวดีอย่างที่บอกใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
เห็นแล้วก็อยากจะไปร่วมแจมด้วยซะเหลือเกิน
สายแดนส์แบบกลุ่มแก๊งสุดท้าย
ขอบอกเลยครับว่าเป็นการรวมตัวที่อายุรวมกัน
น่าจะเกือบสองร้อยปีก็ว่าได้
แต่คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ
ขิงยิ่งแก่ก็ยิ่งเผ็ด
แก๊งนี้เนี่ยก็อย่างนั้นล่ะครับ
ยิ่งอายุมากความแซ่บก็มากด้วยเช่นกัน

แซ่บไหมล่ะครับคุณผู้ชม
อารมณ์ลีลาท่าทางและความพร้อมเพลียง
เต็มสิบให้ร้อยเลยล่ะครับ
จบจากสายแดนส์แบบกลุ่ม
ขอไปต่อที่สายแดนส์แบบเดียวกันบ้าง
สายนี้เนี่ยเขาขอมันคนเดียว

เอี่ยวใคร เริ่มกันที่หนุ่มนักกีฬาคนนี้
ที่อยู่ดีก็อยากแดนส์กลางสนาม
ลีลาจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
งานใหม่ ได้ส่งใจ ขอคืนบ้านเออ โอ้โห เห็นโบแดง
คุณผู้ชมอยากรู้เหลือเกินว่า
ลีลาแดนส์กับลีลาเตะอันไหนจะพริ้วกว่ากัน
และสายแดนส์แบบเดียวคนสุดท้ายก็มาถึงแล้วล่ะครับ
อยากจะรู้เหลือเกินว่าเขาคนนี้เนี่ย
ได้สัญหาท่าเต้นนี้มาจากไหน

จนหัวไหล่จะหลุดนะเนี่ย คือจะบอกว่าคนสุดท้ายเนี่ยเกิดมาเพื่อฆ่าตู้ดิเรกจริงๆสาวบางโพ

ต้องรอดูคนนี้เหมือนกันว่าหลังจากเต้นเสร็จเขาเดินกลับบ้านท่าไหน
หรือเพื่อนต้องหอบหิ้วกรอบมาส่งกลับบ้าน

เป็นเรื่องราวของตลอดข่าวขำที่เรารวบรวมมาฝากกัน